โดยขนมเป็นการเรียกที่เกิดจากการเรียกสั้นๆจากคำที่เกี่ยวข้องกันอย่างข้าวหนม คือข้าวที่ผสมกับน้ำอ้อยน้ำตาล
ส่วนนมหมายถึงความหวาน เมื่อเรียกเร็วๆจึงเหลือเพียงคำว่าขนม
ซึ่งขนมนับตั้งแต่อดีตนั้นจะเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบสำคัญอย่างข้าวและวัตถุดิบตามธรรมชาติท้องถิ่น
มาปรุงรสให้เกิดความอร่อยในแบบฉบับของขนมแต่ละชนิด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน